นี่คือเครื่องยืนยันว่าแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง เขาจับจริง แจกจริง
แล้ววันนี้จะมีหนึ่งคนที่จะได้พลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีล้านแรก เราไปดูโฉมหน้าของคนดวงดี ที่จะได้เป็นเศรษฐีล้านแรกกันดีกว่า
เย้ ว้าว

เอาล่ะเอาล่ะอืม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะบอกเลยนะว่าวันนี้ตื่นเต้นจริงๆเป็นวันที่เศรษฐีหน้าใหม่จะได้บังเกิดขึ้นแล้ว
โหตื่นเต้นมากจริงคุณเพราะว่านี่ด้านหน้าเรากองพะเนินเทินทึกขนาดนี้

และฝาคันโซคูณสองที่รวบรวมมาจากทั่วประเทศ

อลังการมหาศาลจริงๆ

แล้ววันนี้ค่ะเราก็เดินทางมาถึงวันสำคัญที่เรารอคอย
ที่ร้านแรกจะแตกแล้วจ้า

จากทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแล้วนะคะ
ทางคาราบาลแดงยังแจกมอเตอร์ไซค์กันทุกวันด้วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะ
แล้วยังไม่ได้ส่งฝามารีบส่งมาค่ะ
เพราะยิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากค่ะ

ที่เราจะจับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

เห็นไหมคะด้านนู้นเลยนู่นนี่เลย ทองทองทองนี่ค่ะทอง ทอง

นะคะเราได้รับเกียรติจากศักดิ์ขีพยาน
ที่มาร่วมรุ้นร่วมชมการจับรางวัลแบบสดนั่นก็คือ

สุดท้ายเราจะยืนอยู่หลังมุ่งเขา
ร่วมเป็นสักขีพยานกันในวันนี้ พยานค่ะ ช่วยกันดู พยานค่ะ ค่ะพยาน คุณต้องถ่าย อ้าวเรื่องการลุ้นล้านแน่นอนฮะวันนี้เนี่ย

เราแน่นอน จะต้องเป็นบุคคลสำคัญที่มาจับรางวัลสำคัญในวันนี้จากคาราบาวแดง ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณกมล
ครับ เยอะเยอะมากเลยครับคุณกรมครับ เยอะเนาะ เชื่อผมไหมจะเยอะ
เรื่อย ๆสุดสุดท้ายเราจะยืนอยู่หลังภูเขา ผู้ชมไม่เห็นเราแล้ว ใช่ค่ะ เราจะเห็นผมมาแค่ตานะคะ เพราะมันเยอะจริงๆมหาศาลมากๆส่งมาจากทั่วประเทศ ทั่วประเทศทุกช่อง
ทาง ยังมีโอกาสใช่ไหมครับที่ดูอยู่เนี่ยไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะ ยังมีอีกนะสำหรับแจกทองลุ้นล้านแบบนี้ ครับ

แน่นอน แจกมอไซค์เห็นบอกว่าแจกเยอะด้วย
เยอะด้วยครับไปทางไหนก็มีแต่คนทวงมอเตอร์ไซค์ผม

อยากได้มอไซค์ไม่ต้องไปทวงคุณโกมเขานะ ส่วนมาสิ ครับผมเขียนมาครับ ตื่นเต้นมากเลยคุณโกม
วันนี้หนูตื่นเต้นมากเหมือนตัวเองจะได้ลุ้นเอง จริง ๆ แล้วเราไม่มีสิทธิ์นะคะ
แต่ผู้โชคดีที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะตื่นเต้นมากแล้ว
แต่ความรู้สึกเหมือนกับเราก็อยู่ส่วนหนึ่งนะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้นะ
ถูกต้อง แต่ที่จริงก็ไม่ได้หรอกอะจับให้เขาแล้วกัน เป็น
ส่วนหนึ่งที่จะส่งมอบความโชคดีให้คุณผู้ชม
เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าไปต่อยอดสร้างอาชีพใช่ใช่
ใช่ใช่ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักเลยถูกไหมครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็ผู้ที่ได้มอเตอร์ไซค์ไปก็ดีใจมาก
ครับ นี่ไ ง มีแต่พี่ๆที่มาวันนี้ ค่ะ
เอาล่ะผมว่าได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะมาหาผู้โชคดี
ที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวันนี้
ที่จะได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อย่ารอช้าคุณกรมจัดการเลยครับหาผู้โชคดีกันเลยครับ

ไปแล้วช่วงนี้เราจะขอเรียนเชิญ

นี่บอกว่าแต่ละคนนะฟิตซ้อม
บ่งกล้ามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย อะนี่คือซ้อมโกยกันมาเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่หลับไม่นอนนะคะ ค่ะ

แต่ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยการให้ทีมงานของเรา
โกยเลยค่ะ ย

ต้องโกยแบบนี้ขออนุญาตบอกนิดเดียว
เพื่อให้ความโชคดีกระจายไปยังทุกชิ้นส่วน
คุณผู้ชมและผู้ที่มาร่วมสนุกในวันนี้จริง
ระบะใหญ่มากมาจากทั่วประเทศโกยได้อีกนะคะสูงกว่านี้ได้ อีกนะคะเอา อีกเลย บอกเลย เอาอีกโกยอีกโกยอีก
นะคะว่าตอนนี้เรากำลังลุ้นกันสดๆเลยนะคะว่าใคร
จะได้รับล้านแรกตื่นเต้นมากโกยอีกค่ะ อะ รางวัลใหญ่ ต้อง
รอนิดนึงต้องโกยให้ถึงก้นบึ้งก้นลึกกันเลยทีเดียว
ด้านข้างด้านหน้าไปอีกได้อีกไหมคะได้อีก สูงอีกนิดนึง ยังได้อีก เอาละเอาละ

ล้านบาทไปรับผู้โชคดีกันเลยครับ เลยค่ะ ใคร
กันจะเป็นผู้โชคดีชิ้นส่วนไหนจะตกลงไปเดี๋ยว
ได้หรือยัง ได้แล้ว โอ้ โอ้โห จะได้ไหม ยังไงยังไม่ได้ค่ะ โกยอีกหนึ่งโกย สูง อีกโกยค่ะ ได้ไหม

กันมากแล้วชักค่ะเดี๋ยวให้ท่านตรวจสอบก่อนได้ว่าผู้โชคที่
ได้รับทองนี้นะคะทำถูกต้องกติกาหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะ แล้วคาราบาวแดงแบบนี้ เขียนคำว่าวิต
มินบีสิบสองมาหรือเปล่าทำถูกกติกาหรือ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

นามสกุลอาจจะผิดนะครับ

คุณเอกนรงค์สาริกันครับ

เดี๋ยวทีมงานของเราจะทำการโฟนอิน
ออกไปหาคุณเอกนรงแบบสดนะคะ

ว่าตัวเองกลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้ว

เราจะได้ไปพูดคุยกับผู้โชคดี

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ของการถ่ายทอดสดการจับแจกรางวัลล้านแรก

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ตอนนี้เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะ

รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลตะวันแดงจำกัดเนี่ย
ได้จับผู้โชคดีมาแล้วนะคะ
ที่ได้รับล้านแรกนั่นก็คือ
คุณเอกนรงสาวิกันค่ะ

และตอนนี้ทีมงานของเราติดต่อไปหาคุณเอกนรงค์แล้วนะคะ
เดี๋ยวทักทายคุณเอกนรงค์หน่อยว่ารู้ตัวหรือยัง

สวัสดี ค่ะยินดีด้วยนะคะ สวัสดีครับ
คุณเอกนรงค์คะรู้ตัวแล้ว
เชื่อไหมว่าตัวเองได้รับล้านแรกจากคาราบาวแดง
ครับ
อะไรอยู่ทำอะไรอยู่คุณเอกนรงค์ทำอะไรอยู่ตอนนี้ ผมนั่ง
กินข้าวอยู่ครับ นั่งกินข้าวอยู่โชคดีอะไรขนาดนี้อยู่จังหวัดไหนคะคุณพี่

อำเภอพล อ๋อโอเคอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ อำเภอพล
เด้อ ส่งฝามาเยอะไหมจ๊ะ เออ

โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มาเดียว

ได้ขอพรอะไรบ้างไหมคะ
เมื่อ คืนฝันเมื่อคืนฝัน ว่าอะไร ครับพอดีผมไป ทำงาน ที่ตลาด

ไม่ได้ฝันครับ
คือเช้านี้ตื่นมากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับ

ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นเหมือนกันตกใจอะ

อยากให้ทุกคนทั้งบ้านได้ยินพร้อมกัน

เป็นพ่อค้าใช่ไหม ใช่ไหมคะ เป็นลูกจ้างครับ เป็นลูกจ้างด้วย เอาล่ะคุณเอกนรงค์จะนำรางวัลไปต่อยอดสร้าง

ไปพบญาติเยอะนะ เอาเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของเรา
ก่อน นะครับ ค่ะ อ่าที่อำเภอพล
เนี่ยมีของดีของเด็ดอะไรมีอะไรอร่อยเดี๋ยวเราตาม
ไปที่ขอนแก่น มีอะไรแซ่บคะ มีหลายอย่างแน่เลยเพราะว่าเห็นปรึกษากันอยู่ โอ้ก็แน่นอนล่ะค่ะพริกที่ไหนก็แซ่บล่ะค่ะคุณ เขาบอกว่ามีมีพริกแซ่บมากเลย
เดี๋ยวเจอกันนะ ยังไงเดี๋ยวเราจะยกขบวนไปแจกร้านถึงที่บ้านเลยนะครับ
เตอร์ไซค์ร้อยคัน ง่ายๆ เพียงส่งฝาคาราบาว
แดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่อง
ชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

ที ว้าว ยินดีกับคุณเจนวิทย์เป็นผู้โชคดี
ได้รับมอเตอร์ไซคันที่สามสิบไปเลย
บอกเลยวันนี้จุใจมาก
ได้ทั้งเศรษฐีใหม่ได้ทั้งเจ้าของมอเตอร์ไซคันใหม่นะคะ

ถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
เราเห็นความจริงแล้วนะครับค่ะ
หนึ่งฝาก็เป็นเศรษฐีเงินล้านได้
เพราะฉะนั้นดื่มคาราบาลแดงทุกวัน

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
นี่ ค่ะ อะใช่นะส่งมา ได้เรื่อยๆจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมลุ้นมอเตอร์ไซค์ทุกฮ่า รออยู่นะยังมี โอกาสนะมอไซค์ก็ได้แหมเพิ่งแจกไปสามสิบยังเหลือตั้งเจ็ดสิบคันนะครับผมจะมาจับแจกทุกวันอย่างนี้เลย นะครับผม ต้องสุดยอดค่ะ ครับผมครับ
แล้วก็ลุ้นล้านอีกสองครั้งด้วยกัน ค่ะ ล้านแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวล้านที่สองจะมาลุ้นกันต่อนะครับใน
หมอเตอร์ไซคันก็ได้แต่เพิ่งแจกไป๓๐
ล้านที่สองล้านที่สามจะเป็นของใครรอ
ผู้โชคดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเรื่อย
ส่งกันเข้ามาเยอะตามกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าทั่วประเทศ
หรือส่งมาได้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ